คุณผู้ชมครับระหว่างที่ผู้สิทธิ์ของเราไปปฏิบัติหน้าที่
อยู่ที่แถวโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ปรากฏว่าไปพบเจอคนคนหนึ่ง
คือสังเกตว่าทำไมขยันขันแข็งเหลือเกิน

แล้วก็จัดสวนปรับแต่งต้นไม้กวาดขยะขนขยะไปทิ้ง
คือพยายามทำดีทุกอย่างเราก็สนใจคนคนนี้
เราก็เลยเข้าไปพูดคุยด้วยนะครับว่า
ทำไมถึงต้องทำงานหนักขนาดนี้นะครับ
ทราบว่าผู้ชายคนนี้ก็คือนายนบรงชัยสุโกมล
หรือว่าครูตุ๋ยอายุ หกสิบห้า ปีนะครับ
เป็นข้าราชการครูเกษียณมาแล้ว ห้า ปี
เกษียณก็ขอทำงานต่อตำแหน่งอะไรก็ได้
คือทำทุกยานทำทุกอย่าง
บอกว่าเนื่องจากเป็นคนรักโรงเรียนรักในอาชีพครู
จึงถูกผู้มนวยการโรงเรียนสันโค้งชักชวนมาทำงานด้วย
ก็ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
เพราะเชื่อว่าหากไม่ทำงานจะแก่เร็วและตายเร็วด้วยนะครับ
อกจากนี้ยังสอนวิชาพื้นฐานอาชีพ
ในช่วงของลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับ
วันละ หนึ่ง ชั่วโมง โดยสอนให้กับเด็กๆป สาม ด้วยนะครับ
ตุ๋ยบอกว่าเพราะเห็นข่าวเด็กติดถ้ำหลวง

ครั้งแรกที่ยังหาไม่พบเนี่ยโอ้โหครูตุ๋ยเครียด
แล้วก็เห็นเลยพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย

ตัวครูเองเป็นคนธรรมธรรโม
สวดมนต์ขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปล่อยเด็กออกจากถ้ำ
จนกระทั่งพบตัวก็โล่งอกโล่งใจ

ครูตุ๋ยก็ได้แต่สวดมนต์ภาวนา
และที่สำคัญครูตุ๋ยบอกทั้งหมดที่ครูทำ

จะไปช่วยให้เด็กออกมาจากถ้ำให้ได้
ฟังเสียงครูตุ๋ยกันนะครับ ผมเป็นข้าราชการที่เกษียณแล้วแต่ ผมผมรักในอาชีพครูนะครับ ครับผมผมเป็นครูมาสี่สิบ สี่สิบกว่าปีนะฮะผมเกษียณตอนนี้ผมอายุหกสิบ หกสิบห้ากายยังแข็งแรงนะครับร่างกายแข็งแรงแล้วก็อยากจะใช้วิชาชีพที่ เป็นครูมา

สวดนะครับ สวดเจ้าที่เจ้าเย็นเจ้า
เย็นก็สวดสวดนะครับสวดแล้วก็ ก็คิด
ว่าถ้าเขาถ้าเขาได้ทำบุญไม่

คงจะมีโอกาสได้หลอดอยู่แกครับ บึ้งบนเนาะพูดง่ายนะแต่ผมทำว่าเนาะผมว่า
ส่วนแม่บ้านของโรงเรียนสันโค้งเองก็คือคุณปรานีจักรสุวรรณนะครับ
บอกว่าครูตุ๋ยเป็นคนที่มีน้ำใจ
ขยันทำงานเพื่อนทั้งพานโรงครูบาอาจารย์

แม้กระทั่งงานหนักงานเบาก็ไม่เคยเกี่ยงนะครับ
ทีมข่าวของเราประจำอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
พอมองข้ามไปฝั่งตรงข้าม ที่โรงเรียนสันโค้งเห็นครูตุ๋ยเอ๊ะทำไมครูตุ๋ย
คือผู้สื่อข่าวของเรารายงานบอกว่าดูทั้งวันแล้ว
ครูตุ๋ยไม่เห็นพักบ้างเลย ก็เลยสนใจชีวิตของผู้ชายคนนี้ก็เลยเข้าไปพูดคุย ไม่หยุดเลยทำตลอดเลยค่ะ
ปรากฏว่าเราเลยรู้เรื่องราวของครูตุ๋ยนะครับในการที่จะทำความดี
และการทำความดีนี้ก็อยากจะส่งไปถึงคนที่อยู่ในถ้ำหลวง
ให้ออกมาอย่างปลอดภัยให้ได้นะครับ
เราก็เชื่อแล้วเราก็มั่นใจแบบนั้นนะคะ